เจ้าของร้านขายของชำจังหวัดกรสิน
เตือนภัยเรื่องของมิจฉาชีพที่อ้างตัว
นะว่าเป็นเจ้าหน้าที่บริษัทตู้เติมเงินโทรศัพท์นะครับ
เขาอ้างตัวอย่างไรแล้วเขามาก่อเหตุอย่างไร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในร้านขายของชำนะครับ
ในพื้นที่ตำบลดงมูลอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาลสิน
โดยมีนางปรานียานสะอาดซึ่งเป็นเจ้าของร้าน
แล้วก็ดูแลตู้เติมเงินโทรศัพท์ตรงนี้
เล่าให้กับทีมข่าวฟังว่าวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา
คือมันมีผู้หญิงกับผู้ชายอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
ขับรถกระบะสีบรอนมาจอดหน้าร้าน
แล้วก็ทั้งคู่ อ้างว่ามาจากบริษัทตู้เติมเงินโทรศัพท์
ซึ่งทางบริษัทส่งมาเพื่อจะมาดูแลมาปรับปรุงระบบหน่อย
แล้วก็ทั้งสองคนบอกว่าเรามีหน้าที่ในการตั้งค่าระบบให้ทันสมัยครับ
ส่วนตัวเจ้าของร้านเองนะฮะคือคุณปรานีก็บอกว่าเออก็ดีนะ
มาตั้งระบบให้ใหม่เพราะว่าตอนนี้ตู้เติมเงินมันเริ่มมีปัญหาจริงด้วย
ตู้มันไม่ยอมรับเงินเหรียญราคาสิบบาทแล้วก็ไม่รับธนบัตรราคายี่สิบบาทด้วย
ช่วยแก้ไขให้หน่อยนะทีนี้ล่ะครับคนที่แอบอ้างว่าเป็นพนักงานเนี่ย
ก็ได้ให้คุณปรานีนำกุญแจมาเปิดตู้เติมเงิน เพื่อนำเงินสดในตู้ออกไปทั้งหมด
โดยคนที่อ้างว่าเป็นพนักงานบอกว่าพนักงานบริษัทไม่สามารถจับเงินสดได้
ถ้ายังไงตัวลูกค้าเองผู้ใช้บริการเองเอาเงินไปเก็บไว้ก่อนนะคะ นะครับอะไรเงี้ย อืม
จากนั้นคุณปรานีก็นำกล่องเงินสดที่อยู่ภายในตู้ไปเก็บไว้ภายในบ้าน
ระหว่างที่พนักงานสองคนนี้ซึ่งจริงหรือปลอมก็ไม่รู้นะว่าเป็นพนักงานเนี่ยนะ
กำลังดำเนินการตั้งค่าเครื่องตู้เครื่องเติมเงิน เวลาผ่านไปประมาณสองนาที ค่ะ
พนักงานก็แจ้งว่าตั้งค่าตู้เรียบร้อยแล้วจากนั้นก็รีบขับรถยนต์ออกไป
แต่ทีนี้คุณปรานีนะ ตั้งหงิดใจเกี่ยวกับเรื่องระบบการเติมเงิน
เราให้คุณปรานีเขาอธิบายดีกว่านะฮะว่าตังหิดใจอะไร
แล้วสองคนที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทเขาทำอะไรไป
ฟังเสียงคุณปรานีหน่อยฮะ
มาก็บอกว่าเป็นพนักงานมาจากบริษัท
บัดนี้อันบริษัทบอกบอกมาให้ตรวจเช็คตู้ว่าจะมาอัปเดตว่าตู้นี่ดีบ่ค่ะ
ก็เลยไปตรวจเบิ่งเคสเบิ่งเพราะว่าตู้นี้มันย้อนหลังได้
นะครับก็คุณปรานีบอกว่าตรวจเช็ครายละเอียดของตู้เติมเงิน
พบว่าให้บริการไปแล้วจำนวน หกพัน บาท
เออแต่ทีนี้คุณพอให้บริการ หกพัน บาทอะ
แต่ปรากฏว่าไอ้เงินที่เธออยู่เจอที่เธอเห็นในกล่องเงินสดมัน สี่พัน บาทเท่านั้นเองไง
แต่เขาไปเซ็ตค่าในตู้ว่ามันเป็นหกพันบาท
เซ็ตผ้าหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าคุณปรานีสงสัยแบบนี้
ว่าเงินสดที่มีลูกค้าจริงเข้ามาเติมเงินคือ สี่พัน บาท
ฉันก็เก็บไว้แล้วแต่ทีนี้อีก สองพัน บาทมีใครมาเติมเงินล่ะ
ก็เท่ากับเจ้าหน้าที่ที่มาทำหน้าที่ตรงนี้
น่าจะเอาโทรศัพท์ของตัวเองมาเติมเงินไปด้วยอีก สองพัน บาท
แล้วก็ไม่ยอมหยอดเงินไว้ สองพัน บาทถูกต้องไหม

มันก็เลยไม่มีเงินสดอีก สองพัน บาทอยู่ในกล่องอยู่ในตู้เนี่ยนะฮะ
แต่ว่าเงินในระบบมันหายไปอีก สองพัน บาท
ทีนี้คุณปรานีก็บอกฉันก็ต้องมาควักกระเป๋าจ่ายเองหรือไงล่ะ
อีก สองพัน บาทหรือว่าต้องโทรศัพท์ไปถามที่บริษัท
ว่าได้ส่งสองคนมาแก้ไขระบบของตู้จริงหรือเปล่า
ก็ต้องรอติดตามกันดูนะครับ